โอ้โหก็สายนิดนึงแล้วนะใครที่ยังไม่ได้ทานอะไรมาดูในช่วงนี้กับเราตลอดข่าวเช้านี้นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่แรกไปทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยเช้าแบบนี้ทานก๋วยเตี๋ยวก็ดีเหมือนกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋วยเตี๋ยวที่แรกที่จะพาไปนะครับโอ้โห ชามยักษ์ชามเบอร์เริ่มทานคนเดียวไม่หมดแน่นอนไม่เชื่อไปดูครับ
ไปกันที่กำแพงเพชรก่อนเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ยักษ์ขนาดนี้เลยล่ะครับ
โอ้โหมาเริ่มเทิมไหม โอ้เครื่องแน่นมาก ใหญ่กว่าหน้าผมอีก
หมู เฮ้ยคุณตับหมูมาหมดตลาดหรือเปล่า โอ้โห เหมาหมดตลาดเลย
ใหญ่จริงครับร้านนี้ชื่อว่าร้านโกะก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ในพื้นที่ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เมนูเด็ดก็คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำตกซึ่งมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อให้เลือกตามใจ
ชอบอย่างที่น้องนิวนาวบอกหมูมาทั้งตลาดครับ
เพียบเลยทีเดียวลูกค้า ใช่ลูกค้าเขาสามารถเลือกเส้นก๋วยเตี๋ยวได้นะ
สไตล์เลยอยากจะกินแบบไหนเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่และเส้นบะหมี่เหลือง
ก็ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวรวมกันได้หมดเลยนะครับ
รวมเส้นได้อีกต่างหากใครอยากได้หมดทุกเส้นก็ใส่ลงไปได้เลย
รวมกันเป็นชามเดียวเนี่ยนะ ใช่ครับ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าได้หมดถ้าสดชื่นตามใจลูกค้ากันแบบสุดไปเลย
พอเลือกได้แล้วแม่ค้าก็ใส่ทั้งถั่วงอกผักบุ้งเนื้อหมูตับลูกชิ้นแล้วก็แคบหมูลงไป
จนเต็มชามครับส่วนรสชาติเข้มข้นแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าความอร่อยเป็นที่ยอมรับของลูกค้าโดยเฉพาะในช่วงกลางวันนะครับ
จะมีลูกค้าแวะเวียนไปอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายครับ
ลองแปลกๆมาในกำแพงเพชร ไปดูทุกร้านแล้วมีชามแบบนี้ก็เลยเออทำกันดู ก็ลูกค้าก็บอกว่าเออชามยักษ์จริงนะ น้ำก็อร่อยอยู่พี่แต่มันจะเยอะไปหน่อยอะมันก็ชามยักษ์ต้องเยอะใช่ไหมคะก็มีลูกชิ้นมีตับก็คือแบบให้สมดุลกันอะ ให้
เล็กสิบห้าบาท มีชามเล็กกว่านี้อีกค่ะ อื้อฮือ อื
ไงล่ะคุณผู้ชมไลน์มาหิวกันเป็นแถวบางคนบอกว่าผมกินคนเดียวหมด
ใช่คุณชนะทานคนเดียวหมดแน่เลย

ถึงมือแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณชื่ออะไรเอ่ยดิฉันมองไม่ค่อยเห็น
ภา ธนพันธ์ธนพันธ์ ธนพันธ์

ขอบคุณนะครับ ไส้อั่วถึงมือแล้วค่ะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ยังไม่ถึงท้อง
เดี๋ยวก่อนใจเย็นจะส่งก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์มาเลยเหรอ

ราคาก็ไม่แพงถึงแม้ว่าจะชามใหญ่ขนาดนั้น

คืออะไรมันคือหม้อต้มคือแบบ
เอาโอ่งมาใส่หม้ออีกทีอย่างนี้เป็นกิมมิก

ขายได้ สี่ถึงห้าพัน บาทเลยทีเดียว
ก็เอาใจเหล่าบรรดานักเรียนนักศึกษานะครับ
แต่งชุดนักลงนักเรียนนิสิตนักศึกษาไปรับรองเลยได้ทานในราคาที่ถูกกว่าเดิม
นึกว่ามีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่
ไม่ใช่มีปัญหาค่าหน่วยกิจใส่ชุดนิสิตมาหา

ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเขาจะลดให้จากเก้าสิบเก้าบาทชามใหญ่
จะเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น